คุณผู้ชมก๊อฟพี่เบิร์ตถามว่ารู้จักสมพรศรีทาไหม ใครฮะ
พรศรีทา ไม่รู้จักไม่รู้จักคุณผู้ชมก็แทบจะไม่รู้จัก ไม่รู้จัก
แต่ถ้าพูดถึงพรสวรรค์กระทิงแดงยิมปประมุก
รู้จักอ๋อเลยอดีตแชมป์โลกด้วยนะคะ
นี่ค่ะนี่ค่ะผันตัวเองมาขายข้าวแกงสิบเจ็ดปีแล้วนะคะ
หลังจากที่แขวนนวมค่ะย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง
พรสวรรค์กระทิงแดงยิมปประมุกหรือเจ้าของฉายา
คนเหล็กจำได้ไหมพี่เบิร์ต คอมวยต้องจำรู้จักเขา
แล้วก็แชมเปียนมวยไทยหลายต่อหลายรุ่นนะคะ
แวดวงกำปั้นรู้จักเป็นอย่างดีค่ะ
วันนี้พรสวรรค์กระทิงแดงยิมแขวนนวม
แล้วก็หันมายึดอาชีพขายอาหารป่ากับครอบครัวนะคะ
ชื่อว่าร้านครัวแชมป์โลกพรสวรรค์แกงผัดป่ารสเด็ด

ขายอาหารที่ตลาดแสงจันถาวรซอยแก้วอิน
อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
ในร้านมีแกงหลากหลายชนิดให้ลูกค้าได้ซื้อไปรับประทาน
พรสวรรค์บอกว่าอาหารที่ขายจะปรุงสดใหม่ทุกวันด้วยตัวเองด้วยนะ
เพื่ออยากให้ลูกค้าได้กินของสดใหม่จริง
ได้รับการตอบรับดีเกินคาดค่ะ
เพราะว่ามีคนมาอุดหนุนจำนวนมากนะคะ
แต่ว่าที่น่าเสียดายที่หลายอย่างต้องมาสะดุด

อาชีพตอนนี้ต้องยอมรับว่าเดือดร้อน

บางคนถึงขั้นต้องแขวนนวมไปทำมาหากินอาชีพอื่น
เห็นแล้วก็นึกถึงตัวเราเอง

บอกแบบนี้นะคะอดีตแชมป์โลกพรสวรรค์บอกว่าร้านข้าวแกงค่ะ
เปิดมานานกว่า สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะโดยไปซื้อสูตร
แล้วก็เรียนรู้การทำอาหารแกงป่าแล้วมาลองทำขายจนมีกระแสตอบรับที่ดีจากลูกค้า
เรียกว่าตอนนี้พอจะมีชีวิตที่ดีติดตัวอยู่บ้างนะคะ
แล้วก็มีวิชาติดตัวอยู่บ้างนะคะก็เลยอยากเผยแพร่สูตรการทำอาหาร
ให้แก่เพื่อนพี่น้องอดีตนักมวยคนที่ไม่มีงานทำ
หากอยากจะมายึดอาชีพขายข้าวแกงโดยเฉพาะอาหารป่านะ
พร้อมที่จะสอนให้ฟรีด้วยนะคะใครอยากที่จะไปเรียนฟรีหรืออยากไปอุดหนุนนะคะ
ก็ไปกันได้ค่ะที่ตลาดแสงจันถาวรซอยแก้วอินร้านเปิดขายอาหารทุกวัน
ตั้งแต่ช่วงเย็นก็คือ สิบหกนาฬิกาเรื่อยไปจนถึงสองทุ่มนะคะ
หน้าตาอาหารที่พี่เขาขายน่ากินจริงนะ เออนะฮะ นั่นแหละครับ
บางใหญ่นนทบุรีใกล้ด้วย แต่ใครอย่าคิดชักดาบนะ
แชมป์หลายสถาบัน เออ นะ ค่ะ ฮุกเข้า มานี่สลบเลยนะ เออ เออ ฮะ
สวรรค์กระทิงแดงยิมปประมุก เออ